ส่วนเรื่องนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้ต่อค่ะที่ฉะเชิงเศร้า
น้องอิ้งหญิงสาววัยสิบแปดนะคะที่ถูกยิงที่หน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
คนร้ายขึ้นไปอยู่บนสะพานกลับรถกระหน่ำยิงลงมาหกนัด
แล้วกระสุนไปโดนน้องอิ้งเสียชีวิตข่าวนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะ
สงสัยว่าคนร้ายเนี่ยตั้งใจจะยิงน้องอิ้งหรือตั้งใจจะยิงวัยรุ่นกราดยิงไปตรงนั้นแหละแล้วกระสุนพลาดไปโดนน้องอิ้ง
ครับ แต่ว่าวันนี้ค่ะทางครอบครัวก็รับศพน้องมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
บรรยากาศเศร้าค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงคืนวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนะคะ
หน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
น้องอิ้งชื่อจริงก็คือนางสาวประภาสอนนะคะเสียชีวิตแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
ยังไม่รู้สาเหตุเลยดูสิคะ เราเลยส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราไปตามความคืบหน้า
วันนี้แม่ของน้องไปรับศพจากสถาบันนิติเวชนะคะมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดประตูน้ำท่าไข่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
ศพมาถึงคุณยายจุดทูบหกดอกเชิญดวงวิญญาณลงจากรถนำศพไปตั้งไว้กลางศาลา
พ่อและพี่ชายยืนกอดกันร้องไห้อะค่ะไม่มีใครทำใจได้กับเหตุการณ์นี้
พ่อของน้องอิ้งบอกว่าเสียใจมากที่ลูกสาวมาเสียชีวิตแบบนี้
ก่อนสิ้นลมคงเจ็บปวดทรมาน ตั้งแต่เด็กจนโตพ่อแม่ไม่เคยตี
เลยนะคะแล้วก็นอนด้วยกันในห้องกับพ่อกับแม่
นี่กลายเป็นว่าลูกสาวหายไปเนี่ยใจหายมากค่ะ

นอนอยู่ใกล้อย่างนี้ แต่ไม่มีเขาแล้วเนี่ยมันแบบทำให้ผมแบบ มันเหมือนเหมือนมันขาดอะไรไปอย่าง
เพราะว่าผมมีลูกสาวอยู่คนเดียว
คือ มันแบบ มันบอกไม่ถูก มัน มันพูดไม่ถูก

ทีมข่าวของเราได้มาจากตำรวจก็คือ
คืนวันเกิดเหตุไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
แล้วก็ลบโพสต์ไปแล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดเหตุยิงกัน อืม
ตัวแฟนนุ่มของน้องอิ้งบอกว่าก็โพสต์จริงแต่ไม่ได้มีปัญหากับใคร
วันนั้นน้องอิ้งเอาโทรศัพท์ไปเล่นแล้วก็เป็นคนลบโพสต์
ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แน่นอนตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้

น้องอิ๊งเป็นคนลบใช่ครับโพสต์ไม่ได้โพสต์อะไรพี่
ตอนนั้นโพสต์เล่นเล่นไม่มีปัญหาอะไรกับใครหรอกครับใช่ครับเราโพสต์ว่ายังไงครับ
มันโพสต์ผมก็จำไม่ได้แล้วน้องอิ้งลบไปแล้วครับ
น้องอิงเป็นคนลบใช่ครับ มันมันมันเกี่ยวข้องกับโพสต์เล่นเล่นพี่
ได้สองวันเองพี่แต่รู้จักกันมาสองสามปีแล้วครับใช่พอน้องมีแฟนไปก็ไม่ได้คุยไม่ติดต่อเลย
ช่วงนั้นครับ พอน้องเลิกกับแฟนมาก็ทักมาก็คุยปกตินะครับ
ใช่เพิ่งมาตกลงเป็นแฟนได้สองวันเอง วันเอง ใช่ครับ น้องเขาพูดถึงไหมก่อนหน้านี้มีใครไปหาเขาที่บ้าน น้องไม่ได้พูดพูดถึงเลยครับ ครับผม รู้ไหมว่าเอ๊ะ
คือที่คุยกับแฟนนุ่มและอดีตแฟนนุ่มก็เพราะว่ามันมีอีกหนึ่งประเด็นก็สงสัยว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะก็เลยต้องไปคุย
วันนี้ก็เอารถจักรยานยนต์คันที่ใช้เป็นประจำมาให้ดู
บอกว่าของเขาเนี่ยใช้ฮอนด้าเวฟสีดำ
ไม่ใช่จักรยานยนต์คันใหญ่แบบที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะ
เขาก็บอกว่าจนถึงตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่เห็นเรียกไปสอบปากคำ

ก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจทุกอย่าง

แต่ก็ไม่อยากจะมีปัญหากับแฟนใหม่ของน้องเขา
แล้วแบบอยู่อยู่เขาก็ไปแบบนี้ครับ ผมก็ช็อกเหมือนกันนะครับตอนรู้เรื่องเมื่อวานเนี่ยตอนเพิ่งรู้ประมาณสักสิบโมงนะครับอยากครับแต่ วันนี้ผมก็คิดไว้ว่าผมจะไปเหมือนกันครับ
ตอนไปลดน้ำศพอะไรแบบนี้ครับ อ๋อกลัวแบบว่ามีปัญหาไงครับ

ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซากำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
แต่คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยตำรวจเขาก็มีข้อมูลเชิงลึกแล้วแหละ

เชื่อมโยงถึงใครได้บ้างอยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อจับคนร้ายค่ะ